ครับ
ถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่นุชจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ

จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิต
ลมหายใจให้กับสามีที่เธอรักได้หรือไม่นะครับ

บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท

บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ภาวนาว่าขอให้ได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดนะครับ

ผมจะเลือกเฉลยขอเฉลยจากเรื่อง ความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสีประจำวันพุธคือสีอะไร
สีเขียวค่ะ
น้องหนูเล็กเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว

ถูกไม่ถูก

ต้าท่องให้น้องฟังสิลูก
หนึ่งวันอาทิตย์สีแดงสอง

วันพฤหัสบดีสี

ถูกต้องนะครับตอนนี้ครอบครัวของแม่นุษย์นะครับ

เรื่องที่สองผมเลือกเฉลยจากเรื่องจังหวัดอุบลราชธานีครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขใดที่ไม่ผ่านจังหวัดอุบลราชธานี

ตอบ ตัวเลือกที่หนึ่ง

และเราไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันนะครับ

ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขใดที่ไม่ผ่านจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ

ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองหรือถนนมิตรภาพ
เป็นชื่อเรียกของทางหลวงสายสระบุรี
สะพานมิตรภาพที่หนองคาย
เขตแดนไทยลาวนั่นเองนะครับ
เริ่มต้นจากจังหวัดสระบุรี

เอาละครับตอนนี้ครอบครัวของแม่นุษย์นะครับ
ตอบถูกสองข้อได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

เพราะฉะนั้นอีกสองข้อที่เหลือ
คว้าเงินแสนและเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องความรู้ระดับชั้นประถมปลาย
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันจตุลงคสันนิบาตคือวันใด

น้องต้าเลือกตอบตัวเลือกที่สอง

โอ้โห

โอ้โห
วันมาคบูชานี่นะครับเป็นวันที่พระโคตมะพุทธเจ้านะครับ

ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังคสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนา

มีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันสี่ประการ
ดังนั้นนะฮะจึงมีคำเรียกวันนี้อีกหนึ่งคำว่า
วันจาตุลงคสันนิบาต
เราหมดโอกาสลุ้นเงินล้านในตอนนี้นะครับ
ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อสุดท้าย
ซึ่งเป็นข้อของย่าเลิศ
ในเรื่องเกมต่อชีวิตครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ครอบครัวแรกที่ออกอากาศในรายการเกมต่อชีวิตคือครอบครัวใด
ย่าเลิศเลือกตอบตัวเลือกที่สองครอบครัวน้องหนึ่ง

ครอบครัวแรกที่ออกอากาศนี่นะครับ

ออกอากาศในวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อย

ครอบครัวแม่นุษย์จากจังหวัดอุบลราชธานี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ

พ่อมาป่วยอย่างนี้ยิ่งต้องให้กำลังใจพ่อกับแม่เยอะเนอะ
อยู่กันผมเชื่อครับว่าคนที่ป่วยติดเตียงหลายคน
ลุกขึ้นมาได้แล้วก็เดินได้เนี่ยมาจากกำลังใจของคนในครอบครัว
พูดอยู่บ่อยครับว่าพี่ต้องหาย
มีลูกมีพวกเราเป็นกำลังใจ
กำลังใจเป็นยาที่ดีที่สุด
และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับช่วยปกปักรักษาครอบครัวของเรา

ค่ะขอบ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณทุก

ขอบพระคุณในทานน้ำใจมากจำพี่จันที
จากจังหวัดอุบลราชธานีได้ใช่ไหมครับ
จันทีนี้มาในรายการของเรา
พร้อมกับสามีที่พิการเดินไม่ได้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้พี่จันทีนี้นะครับ
ได้รับทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ

ตั้งแต่ออกรายการเกมต่อชีวิตมา
ครอบครัวของดิฉันก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
มีผู้ชมได้บริจาคช่วยเหลือครอบครัวของดิฉัน
ตอนนี้ดิฉันได้นำเงินไปไปใช้หนี้
ประมาณแสนกว่าบาทจนหมด
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปต่อเติมบ้าน
เพื่อจะเปิดเป็นร้านขายของชำเล็ก
และอีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้รักษาตัว
ซึ่งตอนนี้ก็ไปหาหมอ

หมอให้กินยาแล้วก็ไม่ได้ผ่าตัด
อยากขอบคุณ รายการเกมต่อชีวิต
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ที่ช่วยเหลือครอบครัวของดิฉัน